ตอนนี้เราสองคน
ผมก็อยู่ที่โรงพยาบาล

จนถึงวันนี้ก็ประมาณ

วันยี่สิบเจ็ดวัน ได้ เนี่ยอยู่ ตั้งแต่วันที่สิบหก ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าวันยี่สิบห้า อืม

อาการเรา โอเคนะ

ร่างกาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

ทำเหมือนที่ทุกท่านกำลังทำอยู่

นอนกิน ดูนู่นดูนี่

ร่างกายมันเคลื่อนไหวนิดนึง

เอาเป็นว่าครั้งนี้เราก็จริงๆไม่ได้มีข้อมูลอะไรจะมามาพูดอะไรเพิ่มเติมมากสักเท่าไหร่นะ
หลังจากที่ตรวจสวอปไปเป็นครั้งที่ประมาณ
ของ ผมประมาณผม ผมประมาณห้าครั้งแล้ว สองสาม
ก็ก็ยังคงเป็นบวกอยู่
เราสองคนบวกกับพี่ป๋อง
ก็ก็นี่แหละฮะยังบวกกันอยู่สามคนเท่าที่รู้
ก็มีบางคนเข้ามาแล้วก็ก็ลบเร็วกลับบ้านเร็วหายก่อน
ก็แล้วแต่ครับมันก็บอกไม่ถูกจริงๆ
แน่นอนจริงๆครับจะหายหายเร็วหายช้า

คือเขาก็บอกว่าในหลาย ๆ เคสเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลย
อย่างเคสเราเนี่ยอาการเราค่อนข้างโอเคทุกอย่าง
บางคนนี่แบบเดินยังเหนื่อยยังหอบอยู่
บางคนก็คือตั้งแต่แรกเข้ามา

แต่ก็ ไม่เป็นไรเราก็
ของพวกเราก็ถือว่าน่าจะน่าจะผ่านผ่านจุดที่วิกฤตที่สุดมาแล้ว
ก็น่าจะโอเคแล้วน่าน่าจะไม่ ไม่ทรุดอีกรอบหนึ่ง
หนักสุดก็คือช่วงช่วงสิบวันแรกนี่แหละครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นสิบวันอันตรายของทุกๆคน
มันจะต้อง ดูเรื่องของไข้ให้ดีจะต้องตรวจดูเรื่องของปอด
ว่าว่าติดเชื้อไหมมีปัญหาในการหายใจอะไรหรือเปล่า
ซึ่งก็โชคดีครับว่าบ้านเราก็คือมีโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะ
แล้วก็รับคนไปตรวจเยอะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องอยู่ที่นั่นก็ก็มีการตรวจเอ็กซเร
หรืออะไรเกี่ยวกับปอดก็ค่อนข้างจะคุมเข้มอยู่
ที่สำคัญสุดเดียวว่าคือต้องดูว่ามันลงปอดไหม
ถ้ามันไม่ลงปอดเนี่ยก็น่าจะรักษาได้ ได้ง่ายกว่าแบบ

อาจจะไม่ต้องกินยาก็ได้แล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่หมอพิจารณา
ใช่ แต่ว่าถ้ามันลงปอดเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องดูว่า
มันลงแล้วมันลามขนาดไหน ต้องรักษาไปในแนวทางไหน อืม
นั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องต้องระวังที่สุด
สำหรับพวกเราตอนนี้ก็อย่างเราที่บอกว่าทำไมยังไม่รอ

แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าอาการพวกนี้คือการ ฟื้นตัวของร่างกายเรา
คือในเมื่อปอดเราเนี่ยมันมันโดน ไวรัสเข้าไปในปอดเนี่ย
มันก็เป็นแผลอยู่ในปอดอะไรเงี้ย

ร่างกายก็จะผลิตเสมหะขึ้นมา
หรือแบบอะไรต่างๆทำให้เราไอ
หรือว่าอาจจะยังมีแบบระคายคออะไรอย่างนี้บ้าง
เพราะว่ามันคือ ขั้นตอนของการซ่อมแซมร่างกายเรา ครับ

แต่ว่ามันแค่เป็นส่วนที่มันร่างกายมันจะต้องซ่อมตัวเองฮะ
ซึ่งตอนนี้ทฤษฎีเขาก็บอกว่าเราก็อาจจะมีตรวจแล้วเจอไวรัส

หรือเป็นไวรัสที่ยังไม่ตายอะไรเงี้ยก็

แต่ก็ต้องเดาว่ามันมันยังมีชีวิตอยู่ในในเมื่อเจอแล้ว
เพราะว่า ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ทำร้ายเราแล้ว ใช่
แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะไปแพร่ให้คนอื่นอาจจะทำร้ายคนอื่นได้
เพราะฉะนั้น ก็ต้องก็ต้องรอให้ผลมันออกมามาลบจ

แต่ถ้ามันลบจริงๆแล้วเราเราหายแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สิ่งที่ดีก็ตรงที่ว่าเราจะมีภูมิต้านทาน

สักระยะสำหรับตัวไวรัสนี้ก็ อาจจะช่วยผู้ป่วยคนอื่นๆได้
อย่างที่ที่คุณหมอบอกกันว่าอาจจะเอาตัวพลาสมาเราไป ช่วย ได้ อืมไป บริจาคอะไรอย่าง นี้ก็
หายดีแล้วก็คงต้องจัดการอย่างแน่นอน
สำหรับทุกคนก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะ อยู่บ้านกันไปอย่างต่อเนื่องนะ

ดูจากตัวเลขในประเทศไทยแล้วก็รู้สึกดี
ถ้า ตัวเลขอยู่ประมาณนี้แล้วค่อยๆลดลง
ผมว่าเราก็มาถูกทางแน่นอนแล้วแหละ
มันก็จะทำให้ให้คนเป็นน้อยลงแล้วมันจะกระจายน้อยลง
ก็ทำกันไปเรื่อยๆครับเข้าใจว่ามันมันคงลำบาก
เอาจริงๆแล้วผมว่าคนทางบ้านเนี่ยนะ
ก็ก็มีอาหารกินสามมื้อก็ไม่ต้องทำอะไรมากมาย
มีพยาบาลมีหมออยู่ มากมายอยู่ในห้องแอร์ทั้งวัน
แต่ก็อยากเจออากาศข้างนอกนะ มันนะ
มันอยากเจอไอ้ไอ้แต่คนคนอื่นที่ต้องไปอยู่กับโลก
เหมือนโลกความเป็นจริงที่ยังคงต้องกลัวในเรื่องของไวรัส
ยังคงต้องระวังในในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ
ก็ก็คงจะหนักหน่อยคงจะเหนื่อยหน่อย

ไม่อยากให้คนต้องมาเจออะไรแบบ เรา สถานการณ์แบบ นี้
ถึงร่างกายเรามันจะจะไม่ได้เป็นหนักมาก
แต่ว่ามันมันกระทบ เรื่องของจิตใจมากกว่าเรา
คือสี่สัปดาห์ที่อยู่ตรงนี้มันก็ก็ก็ เบื่อสุดๆ
บอกตรงๆว่ามัน เบื่อแล้วมันก็ มัน ก็อยากจะเจอ อากาศ ไม่ อยากอยู่แล้ว อยากกลับบ้าน
อยากเจอแสงแดดอยากกลับไปเจอครอบครัว
อยากกลับไปกอดลูก
นี่คือสิ่งที่ที่ลำบากที่สุดของเรา
แต่ก็ก็อยากจะไม่อยากไม่อยากให้ใครมาเจอแบบนี้แหละ
เรื่อง ของเรื่อง แต่อย่างน้อยก็ยังมียังมีกันละกัน
เพราะว่าถ้าลองคิดดูถ้าต้องอยู่คนเดียว
แล้วก็สู้กับโลกอยู่คนเดียวเนี่ยก็คงแบบ

บางคนอาจจะตกใจว่าวันนี้ไม่ได้ใส่แมสกันนะครับ

ซึ่งทางคุณหมอบอกว่าโอเคอยู่
เพราะว่าเราก็ทั้งคู่ก็คือผ่านในในส่วนที่เป็นไวรัสที่มันที่มันจะเป็น

มันคงไม่ได้มีอากาศที่จะไปไปส่งไปส่งกลับอะไรอย่างนี้นะฮะ

มีแต่คนที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนี่แหละที่เราจะ ทำให้เขาติดได้ แล้วก็กลัว แทนนะครับ

อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ให้ทุกคนลองคิดถึงเรื่องของของร่างกายระหว่างที่อยู่ในบ้าน
หรือว่าไม่สามารถออกไปไหนได้มากมาย
ลอง ออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ก็ทำมันเยอะแหละครับ
ซึ่งก็เป็นการกระตุ้นร่างกาย กระตุ้นภูมิต้านทานของตัวเองให้มันมันแข็งแรงขึ้น
ถ้าเกิดบังเอิญเราต้องไปเจอไวรัส
ร่างกายของเรามันมีความแข็งแรง
ถึงแม้จะเป็นก็อาจจะเป็นในขั้นที่ไม่หนักเหมือนเรา
ผมเชื่อว่ากับการที่เราดูแลสุขภาพ
ออกกำลังกายกินวิตามิน กินอาหารที่ดี
มันมีผลต่อการที่เราเป็นในครั้งนี้ว่าเป็นในในระดับที่ไม่ไม่รุนแรงมาก
ถึงมันจะเป็นนานแต่ว่ามันมันไม่ได้รุนแรงมากๆ

ดูแลตัวเองให้ให้ ดีที่สุดให้แข็งแรงที่สุดอะค่ะอืม

เราก็ไม่ไม่ได้กินยาต้านไวรัสอะไรแล้ว
แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพร่างกายเราให้ให้ดีที่สุด

แน่นอนครับก็เป็นว่าแค่นี้แล้วกัน
และเราจะคอยอัปเดตนะ
ซึ่งเราจะตรวจไวรัสอีกทีหนึ่ง

นะครับ คุณหมอจริงๆแล้วไม่อยากจะตรวจให้แล้ว
เพราะว่าเชื่อว่ามันยังคงเป็นบวกอยู่
จนกว่าจะจะครบประมาณ เดือน เดือนก เป็น เดือน
กว่า เพราะฉะนั้นรอต่อไปครับไม่เป็นไรครับ

เพราะว่าไม่อยากที่จะกลับไป

เพราะฉะนั้นเราอยู่นี่แหละครับผม
สบายดี แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ

ลุยกันต่อเราต้องชนะโควิด สิบเก้า
ให้ได้อย่างแน่นอน ลุย